วันนี้นะเป็นวันที่สำคัญวันหนึ่งเลยที่ประเทศไทยของเรา
บันเทิงไทยรัฐเนี่ยก็รวบรวมความน่ารักของดารานุ่มนะที่ขึ้นแท่นเป็นคุณพ่อป้ายแดง
ปีแรกเลยสดร้อนเลยจะมีใครบ้างนะคะ
แล้วแต่ละคนเนี่ยมีหน้าที่เป็นคุณพ่อจะน่ารักอบอุ่นขนาดไหน
ไปติดตามได้จากสกู๊ปพิเศษค่ะ
เปิดมาที่ว่าที่คุณพ่อป้ายแดงพระเอกหนุ่มเวียสุกลวัฒน์
ตอนนี้ภรรยาคนสวยวิกกี้พีมนยาตั้งคันได้แปดเดือนกว่าแล้วค่ะ
เรียกได้ว่าจวนจะได้เห็นหน้าเบบีคนแรกของเขาแล้ว ซึ่งในช่วงที่คุณพ่อเวียใจจดใจจ่อ
รอให้ลูกสาวคนแรกคลอดอยู่นั้น
ขอบอกเลยว่าทั้งคุณพ่อเวียและคุณแม่วิกกี้ตื่นเต้นเหอลูกสาวคนนี้กันแบบสุด
คอนเทนต์ลงในโซเชียลเปิดความน่ารักรวมถึงพัฒนาการการเติบโตของเบบีในคันภรรยา
ให้แฟนคลับได้ติดตามกันตลอดค่ะ
พี่เวียทั้งประคบประงมภรรยาอย่างดีพากินพาเที่ยวพักผ่อนคลายเครียด
เพื่อให้ทั้งคุณแม่และคุณลูกนั้นสุขภาพแข็งแรงทั้งกายแล้วก็ใจค่ะ

แม่ ยังไงครับ
บุตรคนแรกเป็นบุตรสาวครับ

วันนี้เราได้ กิน ขนมจีนแกง ไก่ด้วย ได้กินขนมจีนด้วย อืม
อีกหนึ่งหนุ่มที่สวมบทคุณพ่อป้ายแดงเป็นปีแรกนั่นก็คือพุทธพุทธิชัย
ที่ภรรยาสาวจุ๋ยวรัฐยาเพิ่งคลอดเบบีหมาด
เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ตั้งชื่อลูกชายคนแรกว่าน้องพีเจ
ความน่ารักน่าชังของลูกชายบ้านนี้นั้น
ทำให้หัวใจของคุณพ่อป้ายแดงพองโต
และยิ่งการมีลูกเป็นอะไรที่คุณพ่อพุทธลุ้นมาตลอด

หัวใจของคนเป็นพ่อนั้นอิ่มเอมเอาสุดค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นการฉลองวันพ่อแห่งชาติ
ได้ครบสมบูรณ์ที่สุดแล้วล่ะค่ะ
ปิดท้ายที่นักร้องหนุ่มกวินดูหวาน
ที่เข้าโหมดเป็นคุณพ่อลูกอ่อนปีแรกเช่นเดียวกัน
หลังภรรยาสาวปุ้มปุ้ยพันธิพา
คลอดลูกชายคนแรกเมื่อต้นปีที่ผ่านมา
แม้ชาวเน็ตจะยังไม่ได้เห็นหน้าลูกชายคนนี้

แต่ก็มีโมเมนต์ที่คุณพ่อนั้นอยู่กับคุณลูกออกมา
ให้แฟนได้เห็นผ่านทางโซเชียล
บอกได้เลยนะคะว่าทั้งตอนที่กวินพูดคุยอยู่กับลูก

เจ้าตัวดูมีความละมุนอบอุ่นอยู่ไม่น้อยเลยล่ะค่ะ

ยังมีคอนเทนต์เลี้ยงลูกแบบเฮฮา

ของมุมความเป็นคุณพ่อสุดอารมณ์ดี
แหมบอกได้เลยว่าคลั่งรักลูกไม่เบาเลยนะคะ โอ้โห สุขสันต์วันพ่อเลยนะคะกับ
คุณพ่อป้ายแดงทุกคนเลยนะ แต่ละคนทำที่ ทำหน้าที่ได้น่ารักมาก ๆ เลย ค่ะอืม ใช่ คุณผู้ชม ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์
จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ